ที่ผ่านมาก็มีข่าวมีคราวเรื่องของสุนัขถูกทำร้ายบ่อยครั้ง
ล่าสุดก็มีข่าวกับเรื่องของสุนัขพันธิบะ
ปริศนาไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วขานี่หายไปได้ยังไงเหมือนกันนะ
ค่ะตำรวจก็กำลังตามหาข้อมูลกันอยู่นะคะ
เป็นสุนัขพันธิบะราคาแพงนะคะ
เป็นพันธุ์เล็กน่ารักจากญี่ปุ่นนะคะ
ซึ่งก็เกิดเหตุอยู่ที่บ้านหรูแห่งหนึ่งที่จังหวัดนทบุรีนะคะ
เรื่องราวก็คือว่าสังคมออนไลน์เนี่ยพากันแชร์ภาพสุนัขถูกตัดขา
ภายในหมู่บ้านนนซีรีเจนต์ย่านราชพฤกษนนทบุรี
โดยนายศิกวัตรลือโสพลอายุ สามสิบเจ็ด ปีเจ้าของสุนัขพันชิบะอินุอายุ เจ็ด ปี

ก็เล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่าหลังจากช่วงค่ำวันที่ สิบสอง เมษายนที่ผ่านมาก็ปิดบ้านพัก
เล่นสงกรานที่เชียงใหม่แล้วก็ปล่อยให้เจ้าลอยอยู่ภายในบ้าน
ซึ่งบ้านก็มีรั้วรอบขอบชิดอย่างดีอยู่กับสุนัขพันธ์ชิบะอินุอีกหนึ่งตัว
ลาบราดอร์อีกหนึ่งตัวรวมทั้งหมดสามตัวก็อยู่กันสามหมาเนี่ยนะคะ
มาสองวันจนกระทั่งช่วงสายของวันศุกร์ที่สิบห้าเมษายน
แม่บ้านเข้าไปทำความสะอาดบ้านก็พบว่าเจ้าลอยถูกตัดขา
แล้วก็หลบอยู่ใต้ตู้ก็เลยโทรศัพท์มาแจ้งคุณศิกวัตรเจ้าของสุนัขนี่นะว่า
สุนัขโดนทำร้าย โดยทำให้คุณศิกวัฒน์ต้องบินกลับกรุงเทพด่วนเพื่อมาดูอาการนะคะ
ก็พบว่าเจ้าลอยนี้มีบาดแผลถูกทำร้ายสามจุดด้วยกัน
ก็คือบริเวณหูมีลักษณะเหมือนกับถูกตัดขาซ้ายก็เหมือนถูกตัด
แล้วก็มีรอยคล้ายกับถูกแทงบริเวณคอของสุนัขด้วยนะคะเป็นรอยบาดแผลมีคม
เบื้องต้นแพทย์ก็วินิจฉัยว่าเกิดจากของมีคมบาดขณะที่ล่าสุดตอนนี้อาการของลอยก็ยังคงอยู่ในขั้นโคม่าอยู่ อืมใช่ค่ะแล้วก็มีอาการติดเชื้อในกระแสเลือดด้วยรวมถึงเกล็ดเลือดต่ำด้วยนะคะ ค่ะอาการหนักทีเดียว
หลังเกิดเหตุนายศิกวัตรก็เล่าให้ฟังบอกว่าขาซ้ายของลอยนั้นตกอยู่บ้านข้าง
ซึ่งบ้านข้างเลี้ยงสุนัขพันธ์ไซเบเรียนเอาไว้สามตัว
แล้วยังพบรอยเลือดที่ปากของสุนัขทั้งสามตัวด้วยนะคะนี่เป็นข้อมูลอีกส่วนหนึ่งนะ
ส่วนเจ้าลอยเล่าให้ฟังว่าเป็นสุนัขพันธ์ชิบะรุ่นแรกของในประเทศไทย
นำเข้ามาในญี่ปุ่นเข้ามาจากญี่ปุ่นราคาประมาณสี่แสนเยน
นิสัยของพันธิบะนี่นะคะก็จะเรียบร้อยน่ารักไม่เห่าไม่กัด
ดูหน้าตาเขาสิเออน่ารักทีเดียว ใช่ค่ะ เป็นมิตรนะ
ซึ่งนายศิกวัตรเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนหน้านี้
เจ้าลอยแล้วก็สุนัขไซเบเรียนข้างบ้านสามตัวนี่เคยเจอกันมาก่อนนะ
แต่ก็ไม่เคยกัดกันไม่เคยมีปัญหาอะไรมาก่อน
ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรกันแน่โดนของมีคมหรือจะถูกไซเบเรียนกัดไหม

ทางด้านร้อยตำรวจเอกอังคารศรีโยธะรองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูทรบางกรวย
ซึ่งเป็นเจ้าของคดีก็บอกว่าจากการตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุนั้น
มีรอยเลือดปรากฏบริเวณรั้วติดกับบ้านที่เลี้ยงไซบีเรียนล่ะค่ะ
และพบว่ามีรอยเลือดของเจ้าลอยปรากฏรอบบ้านด้วยทางเจ้าหน้าที่เอง
ก็คาดว่าหลังจากเกิดเหตุสุนัขตัวนี้จะขอความช่วยเหลือจากผู้เลี้ยง
แต่ว่าไม่มีคนอยู่อาศัยไงคุณมันก็เลยเดินรอบบ้าน
และเบื้องต้นจากการวิเคราะห์ที่เกิดเหตุแล้วก็หลักฐานที่ปรากฏ
ก็ยังไม่สามารถฟันทงได้นะคะว่าเป็นฝีมือของสุนัขไซบีเรียนข้างบ้านทั้งสามตัวไหม
หรือเป็นคนร้ายที่ลอบเข้ามาทำร้ายขณะที่ตัวบ้านเองเนี่ยก็ไม่ได้มีร่องรอยการงัดแงะ
แต่อย่างใดไม่มีทรัพย์สินเสียหาย
ส่วนชิ้นส่วนขาซ้ายของสุนัขตอนนี้อยู่ระหว่างแช่แข็ง
แล้วก็นำส่งผู้เชี่ยวชาญเพื่อตรวจพิสูจน์ในวันพรุ่งนี้
คือขาก็ไปอยู่บ้านข้างพบรอยเลือดที่สุนัขบ้านข้างด้วย

ดูหลักฐานเพราะว่าจากกล้องวงจรปิด
คือตอนนี้ไม่สามารถมองเห็นจุดที่เกิดเหตุได้
เพราะว่าจุดที่เกิดเหตุค่อนข้างมืดแล้วก็มีต้นไม้บังด้วย
แต่ค่ะคุณผู้ชมยังเหลืออีกหนึ่งจุดของเพื่อนบ้าน
ที่ตอนนี้ยังไม่สามารถดูกล้องวงจรปิดได้

ก็คือเดี๋ยวต้องรอหลังจากช่วงสงกรานกลับมาแล้ว
ความคืบหน้าในเรื่องนี้น่าจะมีเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้น
เจ้าลอยนะฮะขาหายไปนี่คือเป็นรอยใหญ่มากทีเดียวนะฮะสงสารด้วยนะฮะ